พี่ฟ้าเขามาตอบเรื่องที่แบบว่าเขาโพสต์บอกว่าเขาหูแต้มบุญสูงสุดค่ะ
ได้ร่วมงานกับซุปตาเกาหลีแจ็คสันหวังพี่แจ๊ค
ปลื้มมากคุณผู้ชมนะคะก็ปลื้มอกปลื้มใจกันไปนะคะ
แฟนคลับเข้ามายินดีแต่ก็มีเสียงแตก
มีดราม่าเกิดขึ้นค่ะซึ่งพี่ฟ้าเปิดใจถึงเรื่องนี้นะคะในวันงาน
นี่แหละค่ะบอกว่าจริงแล้วก็ไม่อย่าไปคิดเยอะเนี่ยค่ะ
บางทีมันมีแบบดรามงดราม่านะเขาอยากปล่อยผ่านไปนะคะ
ไปฟังเสียงเลยค่ะ อืม อย่าดราม่าเยอะ

ในฐานะแฟนคลับตัวยงคนหนึ่งอะไรอย่างนี้

ใช่ว่าถ้าเจอเขาก็กลัวจะตื่นเต้นมาก
เราได้มีโอกาสได้ร่วมงานอะไรอย่างนี้แน่นอนว่า
ก็นิดนึงกับใช่ไหมดราม่าที่ตามมา

บางครั้งตัวเราเองเราก็เคยประสบพบกับแบบ
แฟนคลับหวงหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้จะตอบโต้อะไร
แต่ว่าส่วนตัวก็คืออยากให้ทุกคนรอติดตามดูวันที่ ยี่สิบ
ว่าเราจะได้ร่วมงานแบบไหน

มันก็มันก็พักให้อิงฟ้าได้พักบ้าง

ออกมาวิจารณ์ถึงการใช้ภาษาอังกฤษของพี่ฟ้าค่ะ
ว่าพี่ฟ้าเนี่ยโอ้คุณไม่เห็นดีได้มงได้ไงค่ะ
พี่ฟ้าบอกว่าก็เสียความรู้สึกหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนที่เก็บตัวเนี่ยคือเป็นเพื่อนกัน
แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไรค่ะมองข้ามนะคะ

ไม่ว่างานใดก็ตามแต่เราจะไปเชียร์อิงฟ้าวราหะ

ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อเออสุดยอดจริงๆนะคะ

ใช่ค่ะถ้าคุณผู้ชมชอบอิงฟ้าวรา